สามีภรรยาชาวจังหวัดปฐุมธานี
ขับรถกระบะไปส่งพันธุปลาให้กับลูกค้าที่จังหวัดสิงห์บุรี
แต่ทีนี้ครับไปเจอกับรถกระบะหัวร้อน
ปาดหน้ามาหาเรื่องอ้างว่าถูกไล่จี้ตูด
เขาบอกว่าถูกไล่จี้จนทำให้เขาโมโห
ก็เลยลงมาหาเรื่องว่าพวกคุณขับรถกันยังไง
เอาไปดูเหตุการณ์บนท้องถนนนะฮะ
ไม่ได้ไล่เลยพี่ ขอโทษครับไม่ได้ไล่พี่ ไม่ได้ไล่เลย ผมพี่ดูหลังผมรีบไปส่ง ขอโทษครับผมรีบไปส่งปลา พี่ดูผมรีบไปส่งปลาไม่ ได้ยิงไม่ได้ไล่พี่เลย บ้านพี่ไม่ไล่ ผม ก็มึงเก๋าเหรอ ไล่ตามมาไหม ไล่ตามกูมาไหม ฮะ เออกูก็มีปืนยิงปลา มึงมึงกล้าสาบานไหม ไม่ไล่ นะ ไล่จริง
ตามหลังพี่ตั้งไกลเมื่อกี้ เฮ้ยมึงอย่ามึงอย่าดูอาการมึงรู้

คลิปนี้ถูกแชร์ว่าในโลกโซเชียลเลยนะครับ

ปาดหน้ารถกระบะของสองผัวเมีย

ไปส่งพันธุปลาให้ลูกค้าในพื้นที่สิงห์บุรีนะครับ
จากนั้นชายหัวร้อนที่ขับรถมาปาดหน้าเนี่ย

ในมือถือท่อนไม้มาด้วยนะฮะ
แล้วก็ถือปืนยิงปลาออกมาด้วยนะฮะ

ถูกสองผัวเมียขับรถไล่ตามจี้ตูดครับ

คนที่โดนด่าเนี่ยนะฮะ
คือนายวิชยุทธ์สุดพักดีอายุสามสิบปี

บอกว่าเหตุการณ์มันเกิดขึ้นในตัวเมืองสิงห์บุรีครับ

เขากำลังติดไฟแดงอยู่เพื่อจะรอเลี้ยวขวา
แต่ทีนี้โอ้โหอยู่รถกระบะคู่กรณีเนี่ย

เขาก็เลยขับตามหลังรถเข้าไปนะฮะ

ทีนี้ครับเขาก็เร่งความเร็วที่เร่งความเร็วที่ขับเร็วเนี่ย
เพราะว่าลูกค้าโทรตาม
ขอให้รีบมาส่งหน่อยไอ้พันปลาเนี่ยนะฮะ

เขาก็เลยยอมรับว่าเขาก็ขับเร็วอยู่เหมือนกัน

ก็ไปทันรถคู่กรณีต่อท้ายรถบรรทุกอยู่

เขากะจะแซงรถคู่กรณีคันนี้

มารู้อีกทีคือรถคู่กรณีไม่ยอม
ไล่บี้ไล่จี้มาเหมือนกันนะครับ
แล้วก็ขึ้นมาปาดหน้าเหมือนกันนะครับ
ทีนี้ก็เลยเกิดเป็นเหตุการณ์ตามคลิปเนี่ยฮะ
คลิปนี้จริงๆความยาวเนี่ยสิบนาที ถือไม้ลงมาเลยแล้วก็เขา ไม้เบสบอลเขาบอกผมก็บอกพี่ผมไม่ได้ผมไม่ได้ตามเลยเขาก็จะให้ยอมรับผมมึงสาบานสิผมก็ว่าสาบานพี่ไม่ตามมึงสาบานเหรอมันก็จะง้างจะตีผมว่าโอเคครับผมตามพี่ก็ได้ แล้วเขาก็ด่าว่าผมไปส่งปลาผมไม่ได้จะแข่งกับพี่เลยผมรีบไป กูก็มีปืนยิงปลาผมก็อะไรพี่งงว่าเราไปส่งปลาเขามีปืนยิงปลา
คุณผู้ชมฮะนอกจากเสียเวลาที่ต้องถกเถียงกันแบบนี้

มันยังมีเหตุการณ์ที่สินค้าที่เขาจะเอาไปส่งลูกค้าเนี่ยนะ
เสียหายเสียหายยังไงรู้ไหมฮะ
เพราะว่าชายขับรถกระบะหัวร้อนเนี่ย
มาหยิบ ไอ้ถุงปลาในรถของเขาเนี่ย
โยนออกมาแตกเต็มถนนเลย นะฮะ
แล้วก็ปลาเนี่ยมันโอ้โหดิ้น ตะเงาตะเงาอยู่ตามพื้นเลย ก็ดิ้น ค่ะ
ทีนี้ก็มีรถคันอื่นขับผ่านไปผ่านมาเหมือนกัน
ก็ผ่านไม่ได้เพราะว่ามันติดทั้งรถสองคันนี้
ติดทั้งปลาที่มันดิ้นอยู่ตามพื้นเนี่ยนะฮะ
คนขับรถที่มาติดอยู่แถวนี้ตะโกนถามมีอะไรกัน
ถ้าไม่มีอะไรก็เคลียร์กันซะให้เสร็จสิ้น
รถคนอื่นเขาจะได้ไม่เดือดร้อนนะครับ
หลังเกิดเหตุตัวคนขับรถกระบะส่งพันธุ์ปลา

เพราะว่าต้องรีบนำพันธุ์ปลาที่เหลือนะคุณนะ
ต้องบอกที่เหลือเอาไปส่งให้ลูกค้า

กำลังจะรีบไปส่งลูกค้ายังจะมาเจอปัญหาแบบนี้

หาว่ามีปืนยิงปลาอะไรด้วยเนี่ยนะคะ

เพราะเราก็ไม่รู้ว่าอนาคตมันจะเกิดอะไรขึ้นอีกไหม
เอาเป็นว่าใช้รถใช้ถนนใจเย็นกันหน่อยละกันนะคะ